ไปดูกับนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งจากจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยคนนี้
อายุสิบแปดเท่านั้นและไม่น่าเชื่อว่าเรียนเศรษฐศาสตร์
เพราะว่าเขาไปแจ้งความแจ้งความดำเนินคดีกับพลเอกประยุทธ์
แล้วปรากฏว่าคือข้อความที่เขาแจ้งความการอ้างอิงข้อกฎหมาย
นึกว่าเรียนนิติ เรียนเศรษฐศาสตร์เดี๋ยวเราฟังดู นี่นี่เรียนเศรษฐศาสตร์
นักศึกษารายนี้คือนายวชิรวิทย์มามะมูนานะฮะอายุ สิบแปด ปี น้องเป็นชาวสงขลาครับ
นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
เข้าแจ้งความที่สภหัดใหญ่นะครับ
โดยมีหลักฐานเป็นสำเนาใบเสร็จรับเงินหรือเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการ
จ่ายค่ารักษาพยาบาลนะฮะกรณีติดโควิด สิบเก้า หนึ่ง ฉบับ
เพื่อดำเนินคดีกับพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ฐานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ทำให้ผู้แจ้งความได้รับความเสียหายโดยทุจริต
เอื้อประโยชน์ให้กับตนเอง
ในเรื่องรวบอำนาจไว้เองคนเดียว

และเพื่อประโยชน์ให้ผู้อื่นในการทำธุรกิจค้าขายหน้ากากอนามัย
หรือให้บริการการฉีดวัคซีน
หรือการตรวจรักษาในราคาแพง
และเป็นการฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบ
และเข้ารักษณะเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา
หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ฮะ ความดำเนินคดีกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
แล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือประธานสบคครับ

จนทำให้มีคนตายแล้วก็มีผู้ติดเชื้อรายวันกว่า หมื่นสามพัน คน
เจ็ด ละเว้นรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเจ็ด แล้วก็รัฐธรรมนูญมาตรา ห้าสิบห้า
ก็เนื้อเนื้อในเนื้อความของรัฐธรรมนูญทั้งสองมาตราก็มี
ความสำคัญที่ว่ารัฐบาลจะต้องรัฐจะต้องรัฐ
รัฐจะต้องจัดให้มีการ ป้องกันขจัดบรรเทาภัยโรค
ที่โรคติดต่อที่ร้ายแรงโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย

เนี่ยฮะนายวชิลวิทย์เนี่ยเขาระบุว่า
จำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้นมีประชาชนส่วนหนึ่ง
ที่ไม่ได้รับการป้องกันดูแลรักษา
ถูกปล่อยประละเลยทำให้ต้องเสียค่าใช้จ่าย
ตั้งแต่การป้องกันการติดเชื้อการรักษาการรอคอย
จนมีอาการสาหัสและเสียชีวิตที่บ้านพักเป็นจำนวนมาก
ดูเขาไล่เลียงประเด็นในการในการแจ้งความดิ
แล้วก็เป็นสาเหตุของการแพร่ระบาดด้วย
ซึ่งปัญหาเหล่านี้เกิดจากการไม่ทำหน้าที่
ของพลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรี
มีหน้าที่ต้องดูแลรักษาประชาชนทุกคนฟรีตามมาตรา

และในฐานะที่ออกคำสั่งให้อำนาจของรัฐมนตรี
ตามกฎหมายสามสิบเอ็ดฉบับมารวมอยู่ที่ตนเองเพียงคนเดียว
จึงเข้าแจ้งความให้ดำเนินคดี

หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
เรื่องต้นพนักงานสอบสวนลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน
แล้วก็จะนัดสอบปากคำนายวัชริวิทย์อีกครั้ง

ก็เป็นสิทธิของเขานะ จะรับฟ้องไม่รับฟ้องอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ใช่
ส่วนที่ยะโสธรครับตำรวจสพเมืองยะโสธรรับแจ้งว่า

เออเขียนข้อความแล้วเอาไปแขวนไว้บนสะพานลอย
หน้าโรงเรียนอนุบาลยะโสธรถนนแจ้งสนิท
ไปตรวจสอบรีบไปเลยตำรวจรีบไปตรวจสอบเลยที่เกิดเหตุนะครับ
เจอป้ายนี้เขียนข้อความระบุว่า
คือตำรวจก็ทำยังไงก็ต้องขึ้นไปปลดป้ายออกนะฮะ
แล้วก็ยึดไว้เป็นหลักฐานจากการสอบถามคนใช้รถใช้ถนนคนหนึ่งบอกว่า
เขาผ่านมาตรงนี้ตอนสองทุ่มเห็นแล้วนะ
เห็นแล้วแต่ไม่รู้หรอกว่าใครเป็นคนเอาป้ายมาติด
แต่คิดว่าคงจะอยากแสดงออกทางการเมือง
จึงนำมาติดไว้บนสะพานลอยเพื่อให้ประชาชนสะดุดตา

สะดุดตาทั้งประชาชนทั้งตำรวจเลย
รีบเอาป้ายออกไปเรียบร้อยแล้ว ค่ะ